ของสถานการณ์ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ในวันนี้ ซึ่งทางการไทยเนี่ยก็พบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก สี่ ราย
เป็นผู้ที่เดินทางมาจากอิตาลีด้วยอิหร่านด้วยซึ่งเป็นทั้งสองประเทศเนี่ย
ตอนนี้กำลังสถานการณ์การแพร่ระบาดกำลังหนักอยู่พอสมควรเลยนะคะ
ก็เลยทำให้พบซึ่งก็เป็นชาวไทยสองคนเป็นชาวต่างชาติอีกสองคนด้วยค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขเขาก็พบผู้ป่วยที่ยืนยันว่าติดเชื้อเนี่ยเพิ่มมาแล้วสี่ราย
ชาวไทยสองคนเนี่ยนะคะก็ประกอบด้วยคนแรกอายุ สี่สิบสอง ปี
มีประวัติเดินทางกลับมาจากอิตาลีเข้ามาที่ไทยเมื่อ สอง มีนาคมนี้เอง
ตอนนี้ส่งรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรี ส่วนชาวไทยคนที่สองนะคะ
อายุ ยี่สิบ ปี เป็นนักศึกษาที่เดินทางมาจากอิหร่าน เข้าประเทศมาตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช
ส่วนรายที่สามค่ะนี้ชาวต่างชาติเป็นชาวอิตาลีอายุ ยี่สิบเก้า ปี เดินทางมาจากอิตาลีเลยค่ะ
เข้ามาที่ไทยวันที่หนึ่งมีนาคมตอนนี้ก็ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลชนบุรี
รายที่หนึ่งกับสามเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกันนะคะอันนี้ก็ยืนยันมา
ส่วนรายสุดท้ายคนที่สี่เป็นชายชาวจีนอายุ ยี่สิบสอง ปี เป็นนักศึกษาค่ะ
ซึ่งก็เดินทางมาจากอิหร่านมาต่อเครื่องที่สนามบินสุวรรณภูมิเมื่อหนึ่งมีนาคม
ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศตรวจพบ
ว่ามีอาการไข้ทั้งไอด้วยมีน้ำมูกด้วยในระหว่างที่เขามาต่อเครื่องค่ะ
ก็เลยต้องส่งรักษาตัวที่สถาบันบำราชนราดูนนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ประเทศไทยผู้ป่วยสะสมรวมทั้งหมดเนี่ย สี่สิบเจ็ด ราย
รักษาหายแล้ว สามสิบเอ็ด ราย ยังอยู่ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาลอีก สิบห้า ราย
และก็มีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งศพนะคะตามที่เราก็ได้รายงานไปก่อนหน้านี้
ทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้ลงนามในคำสั่งแต่งตั้งค่ะ
ให้นายเทวัลลิปตะพลบรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
เป็นผู้อำนวยการศูนย์ข้อมูลมาตรการแก้ไขปัญหาจากโรคติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ส่วนพลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงสถานที่
ที่จะใช้เตรียมรับแรงงานไทยจากประเทศเกาหลีใต้
เพื่อกักตัวดูอาการเป็นเวลา สิบสี่ วัน โดยบอกว่าตอนนี้กองทัพเตรียมสถานที่เอาไว้ ห้า แห่งนะคะ
ที่จะใช้เป็นสถานที่กักตัวรอดูอาการ ส่วนพลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์รองเสนาธิการทหารเรือในฐานะโฆษกกองทัพเรือบอกว่า
กองทัพเรือก็จัดเตรียมพื้นที่ที่ฐานทัพเรือสัตหีบอ่าวดงตาลในอาคาร สามถึงแปด ค่ะ
ซึ่งนี่ก็เป็นสถานที่เดียวกันกับที่เคยกักคนไทยที่มาจากอู่ฮั่นสามารถรองรับได้ประมาณ สองร้อย คน
หลังจากกองทัพภาคที่สองได้เตรียมสถานที่ของมณฑลฐานบกในพื้นที่ภาคอีสานสิบแห่งเอาไว้ทั้งหมดนะคะ
รวมถึงมณฑลทหารบกทั่วประเทศ สามสิบเจ็ด แห่งเอาไว้สนับสนุนเพิ่มเติมด้วย
เดี๋ยวก็ต้องดูกันต่อไปว่ามาตรการในการที่จะนำตัวคนไทยที่กลับมาจากเกาหลีใต้
หรือที่เรียกว่าผีน้อยกลับมาเนี่ยจะทำยังไงได้บ้าง
สำหรับคนที่เข้ามาแล้วและยังไม่ได้กักตัวเนี่ยนะคะส่วนเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดในต่างประเทศ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะเราคัดมาก็คือแต่ละทวีปเนี่ยเอามาห้าอันดับให้ได้เห็นกันว่า
ประเทศไหนที่มีผู้ติดเชื้อมากที่สุด เกาหลีใต้เนี่ยล่าสุดพบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นถึง สี่ร้อยสามสิบแปด ราย
นอกจากนี้ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มในอิตาลี อิหร่าน และสหรัฐ
ยอดผู้ติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เนี่ยนะคะ ทั่วโลกก็รวมแล้วถึง
เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบห้า ราย และเสียชีวิตไปแล้ว สามพันสองร้อยแปดสิบสี่ ศพ
แต่ก็จะเห็นตัวเลขว่าคนที่หายดีแล้วจากอาการป่วยก็อยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นสามพันสี่ร้อยห้าสิบสอง ราย
แต่อย่าลืมนะคะว่าที่ประเทศจีนเนี่ยเขาพบหลายกรณีเลยที่หายแล้วแล้วกลับมาเป็นซ้ำอีกได้นะคะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นคือมาตรการในการหนึ่งรับผิดชอบตัวเองแล้วก็รับผิดชอบต่อสังคมเนี่ยมันต้องมีเยอะจริง
ประเด็นเรื่องผีน้อยก็ยังคงร้อนอย่างต่อเนื่องนะคะตั้งแต่ที่บอกว่าขอเดินทางกลับมีข้อเรียกร้องจนเดินทางกลับมาแล้วเนี่ย
นี่คนแชร์กันแทบจะเรียกว่าล่าแม่มดแล้วก็ว่าได้
คือมันมีเหตุการณ์ที่แชร์ออกมาผ่านเพจดังหลายเพจมากนะคะว่า
เหล่าผีน้อยพวกนี้หรือแม้กระทั่งคนที่เดินทางกลับมาจากกลุ่มประเทศเสี่ยงเนี่ย
นอกจากไม่กักตัวเองแล้ว

ยังออกไปเพ่นพ่านไปกินหมูกระทะ

ไปร้านที่มีคนอื่นมีชุมชนคนอื่นอยู่ด้วยนะ
ก็คือไม่แคร์เวิลเลยนะคะที่หลายคนพูดกัน